ไปดูเรื่องต่อไปนะคะอันนี้ต้องทำใจนิดนึง

แล้วตื่นเต้นด้วยเพราะน้องตัวนี้หลงเข้าไปอยู่ในบ่อตะ

จะรอดไหมเนี่ย และฉันจะรอด และฉันจะรอด จะรอดไหม
จะรอดไหมเนี่ย ตกใจ รอดไหมคะ

ตวัดแล้วตัวตัวแรกหันมาเฮ้ยไปดีกว่าผิดทาง
แต่ว่าไปตกอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสวนเสือ

แล้วน้องมาจากไหนอะแล้วคนถ่ายคือยังไงอะงง
ง งงมากแล้วน้องเดินแบบ ทำไม แบบงงแบบไม่สนใจอะไรเลยอะ ท้าทาย เออ นั่นดิ
น้องรู้ไหมว่าไอ้ที่น้องเดินผ่านไปอะจระเข้ มันกินหนูได้นะคะ
ตายเลยนะลูกวันหลังไม่ต้องเดินไปนะตรงนี้
ไปที่อื่นที่มันเดินง่ายไปเดินในทุ่งในอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
แต่เอามาให้ดูกันตื่นเต้นดีเหมือนกันให้น้องรอดนะคะ
ยินดีกับน้องด้วยน้องต้องจำนะลูกอย่าเดินมาแถวนี้นะคะ

เอาอะครับจับแยกผมเป็นชิ้นเป็นส่วนแล้วก็หมุนอยู่ในน้ำ